คือไม่รู้แหละว่าเขาเข้าทรงตอนไหนยังไงเพราะไม่ค่อยมีใครเคยเห็น
แต่สิ่งที่คนเคยเห็นคนที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพระพิคเนธทำก็คือ
กระทืบเด็กผู้หญิงวัยแปดขวบนะคะ
แม่เด็กวัยสี่สิบห้าปีก็โดนไปด้วยเหมือนกัน

เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับร่างทรงคนนี้
คิ้วแตกหัวแตกกันไปเป็นแถบเลย
เพื่อนบ้านก็ทนไม่ไหวต้องมาช่วยเหลือค่ะ

ก็เลยงงนี่ดูดูแผลที่หลังช้ำทั้งตัว

โดนทั้งแม่โดนทั้งลูกเลยค่ะ
เขาโพสต์ภาพพาแม่ลูกคู่นี้ไปหาคุณหมอค่ะ
บอกว่าโดนคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรง
ทำร้ายร่างกายทั้งเด็กทั้งแม่

ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ไปเจอกับคนเป็นแม่ค่ะ
แม่เนี่ยอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
แม่บอกว่าดิฉันก็โดนเนี่ยหลังเนี่ยช้ำไปหมดเลย
ส่วนลูกสาวย้ำว่าเป็นผู้หญิงนะ
ลูกสาววัยแปดขวบอะ
หัวแตกตาขวาช้ำคิ้วขวาแตกค่ะ

ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับเพื่อนสนิท
เป็นผู้หญิงนะเป็นเพื่อนที่สนิทกันรู้จักกันมา

เพื่อนคนนี้มีอาชีพเป็นร่างทรงพระพิคเนธ
อยู่ที่บ้านเอื้ออาทรในตำบลบ้านบึง

รอบสองถูกตีเรื่องรองเท้า
เพราะว่าเพื่อนบอกให้ลูกของเธอเอารองเท้ามาเก็บ

ให้ลูกสาวเธอนอนคว่ำหน้าแล้วกระทืบต่อหน้าต่อตาเธอเลยค่ะ

พอเธอเข้าไปช่วยเธอก็โดนตีเหมือนกัน
แล้วเธอบอกมีหลายอย่างที่เธอโดนกระทำจากเพื่อนคนนี้
จากคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรงพระพิคเนธเนี่ย
คือเพื่อนคนนี้ชอบอ้างกับเธอว่า
จะหือเหรอเขามีบุญคุณนะ
เธอก็บอกคือเป็นคุณยังไงก็เป็นเพื่อนสนิทกันมายี่สิบกว่าปี
โอเคจริงอยู่แหละเธอก็มาอาศัยอยู่กับเพื่อนเนาะ
ตั้งแต่ลูกสาวอายุได้ขวบกว่าจนตอนนี้ลูกอายุแปดขวบ
โดนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ตั้งแต่ขวบเศษยันแปดขวบ
ไม่ยอมให้ลูกสาวเธอไปเรียนด้วยเพราะจะเอาไว้ใช้งานบ้าน
เธอไปทำงานเนี่ยได้เงินสัปดาห์ละหกพันบาทหกพันบาท

เพราะอ้างบอกว่าเธอติดหนี้เขาอยู่
แล้วอ้างว่าเธอไปเซ็นสัญญากับผู้หญิงคนนึงเป็นเงินเก้าหมื่นบาท
เธอก็ไปเซ็นตอนไหนไปอะไรเธองงมาก
คนนี้คือเพื่อนสนิทเธอที่ว่าเป็นร่างทรงพระพิคเนตนะคะเสื้อสีเทาเนี่ย
แล้วคือก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่บ้านของเพื่อนสนิทเธอคนนี้เธออยู่อาศัยอยู่ด้วยเนี่ยไฟไหม้

ถ้าเกิดเธอไปแจ้งความเนี่ยเขาก็จะแจ้งความกลับว่าเธอไปวางเพลิงบ้านเขา
เธอก็ยังงงอยู่คนเป็นแม่เด็กก็ยังงงว่าเอ๊ะนี่เขาไปวางเพลิงกันตอนไหนยังก็อยู่ด้วยกันจะวางเพลิงบ้านทำไม
และมันมีประโยคนึงออกมาจากเพื่อนร่างทรงคนนี้ว่า
ค่ะ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทคบกันมาประมาณเกือบยี่สิบปีอะค่ะ แล้วเขามีภาวะความเครียด
ขนาดบางทีมีเรื่องต้นไม้ที่ว่าเราทำผิดอะ
เขาก็เอาของตีหัวเราบางทีก็ตบบ้องหูเรา
เพราะว่าสงสารลูกตอนที่ว่าเวลาเขาตีโดนแบบเลือดออกอะ
สงสารเขา แต่มันช่วยอะไรเขาไม่ได้
บอกดีใจมากที่มีพลเมืองดีมาช่วยเหลือเธอกับลูกเธอนะคะ
พลเมืองดีที่ว่านี่เป็นเจ้าของร้านไก่ย่างนะ
เจ้าของหอพักเองก็มีการประสานกันนำอุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องอุปโภคบริโภค
ที่นอนข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยเหลือเบื้องต้น
เงินสดให้แม่ลูกคู่นี้อีกสองพันไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นแล้วก็ซื้อของใช้
คนเป็นแม่บอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องเพื่อนสนิทคนนี้ให้ถึงที่สุด
เบื้องต้นมีการแจ้งความที่สพบ้านบึงแล้วนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ค้าขายของชำแถวนั้นนะคะ
เขาบอกว่าแม่เด็กเป็นพี่สะพ้ายของร่างทรง
ช่วงสิบปีก่อนเนี่ยแม่เด็กก็เลิกรากับสามีที่เป็นพี่ชายของร่างทรง
ตอนที่เด็กยังไม่คลอดเนี่ยก็เห็นสนิทสนมกันดีนะ
ระหว่างแม่เด็กแล้วก็เพื่อนสนิทคนนี้ โดยบ้านหลังนี้อยู่กันสี่คน
ก็คือคนที่เป็นร่างทรงกับสามีแล้วก็มีแม่แล้วก็เด็กหญิงวัยแปดขวบ
โดยปกติประตูหน้าเห็นเขาบอกเขาล็อกไว้แน่นหนามาก

ทีนี้ แม่ค้าขายของชำคนนี้ก็เอาคลิปวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนประมาณสักช่วงเช้าๆมาให้เราดูค่ะว่า
เธอกำลังซักผ้าอยู่หน้าร้านแล้วก็เห็นเด็กหญิงวัยแปดขวบบกมือตะโกนบอกขอนมหนึ่งกล่องค่ะ
เธอก็เลยเดินเอานมไปให้ปรากฏว่าเธอเห็นเลยว่าที่หน้าเด็กนี่หน้าตาปูดบวมในตานี่ช้ำจนเป็นสีแดงเลยนะคะ
เธอถามว่าอุ้ยหนูไปโดนอะไรมาลูก น้องก็ตัวสั่นเลยแล้วบอกว่า หนูหกล้มเองค่ะ
แต่โอ้โหเขาบอกผู้ใหญ่ดูอะดูก็รู้ว่ามันไม่น่าใช่การหกล้ม
มิถุนายนสิบโมง อีกคลิปหนึ่งที่เธอเอามาให้เราดูเธอบอกว่าคลิปนี้แหละทำให้เธอเริ่มสงสัยแล้วว่าเด็กน่าจะถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะแม่เด็กมาที่ร้านขายของชำของเธอแล้วมาขอซื้อสำลีซื้อผ้าก๊อส
ซื้อยาแดงซื้อแอลกอฮอล์มันคืออุปกรณ์ทำแผลเลยค่ะ
อุปกรณ์ทำแผลสดเลยนะ ซึ่งเธอก็เลยรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่ามันต้องมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นแน่
ถามว่าสมาชิกในบ้านสี่คนแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเธอบอกเอาเท่าที่เธอสังเกตเห็นแล้วกันนะ
สามีของร่างทรงเนี่ยเป็นคนเงียบขรึมไม่พูดกับใครไม่สนใจใคร ตัว แม่เด็กเองเนี่ย
เป็นคนดีกับเพื่อนบ้านพูดจาดีชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านรักใคร
เด็กหญิงวัยแปดขวบก็เป็นเด็กน่ารักเชื่อฟังผู้ใหญ่มีสัมมาคารวะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยเก็บตัวเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
ส่วนตัวร่างทรงเนี่ยย้ำว่าอันนี้เพื่อนบ้านเป็นคนพูดมานะคะเราไม่ได้พูดเอง
บอกเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกหลอกคนอื่นว่าเป็นเทพ
ก้าวร้าวพูดจาหยาบคายทุบตีเด็กชาวบ้านไม่กล้าพูดคุยด้วย
เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่อนิวัฒน์ก็บอกว่า

กันว่ามีเด็กถูกทำร้ายถูกขังไว้ในบ้านก็พยายามสอดส่องดูแลแล้วนะ

ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ค่อยพบปะสูงสิงกับเพื่อนบ้านกับใครเท่าไหร่ด้วย
แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายที่บ้านของตัวเอง
ส่วนก่อนหน้านี้ในยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
ที่บ้านของร่างทรงคนนี้มีไฟไหม้อยู่ที่ชานหน้าบ้าน

แต่ก็ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัยแปดขวบออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ เรื่องเด็กพวกนี้ผมไม่เคยได้ยินแต่ก็เคย
พูดเข้าหูมั่งเรามาก็คือบ้านปิดอย่างเงี้ยเขาปิด เขาปิดอย่างเงี้ยบ้านเขาจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ชาวบ้านสงสารเด็ก ชาวบ้านสงสารเด็กบางทีก็แอบยื่นขนมข้าวอะไรให้กินตรงนี้ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้อะผมบอกตรงนะผมเข้ามาดับแล้วผมก็เอาเด็กออกผมต้องช่วยเด็ก อา ค่ะ หรือว่า
เอาเด็กออกมารถดับเพลิงก็เข้าไม่ได้ซอยก็เป็นซอยแคบรถก็จอดสองฝั่ง
ผมก็ดันรถดับเพลิงเข้ามาดันรถดับเพลิงมาบอกฉีดเลยทุบเข้าไปเอาเด็กมาก่อน
เอาชีวิตคนมาก่อน ผมก็คนสั่งทุบเองแหละ เพื่อไปเอาเด็กมา
ส่วนคนที่เข้าช่วยเหลือสองแม่ลูกก็บอกว่าที่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเพราะว่าทนไม่ไหวแล้ว
คือเห็นสภาพแล้วแบบด้วยความเป็นมนุษย์อะเธอใช้คำนี้นะคะ มันทนไม่ได้จริงๆก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือ
ทีมข่าวเราได้คุยกับแม่เด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะ ก็ได้ข้อมูลมาจากหลายๆฝ่ายเหมือนกันว่าจริงๆคนที่ตีน้องอะ ก็ไม่ได้มีแต่ร่างทรงนะ แม่ก็ตีน้องเหมือนกัน หืม เฮ้ย
คือเธอบอกว่า ก็ มันประเด็นเรื่องวางรองเท้าจัดรองเท้าที่เธอเล่าไปนั่นแหละ คือร่างทรงเพื่อนสนิทเธอเนี่ยสั่งให้ลูกสาวเธอไปจัดวางรองเท้าแล้วก็ถามลูกว่าเต็มใจทำไหม

อันนี้คือสิ่งที่เธอชี้แจงมานะคะ

ตีลูกตัวเองเวลาทำผิดบ้างไหม

เพราะอะไรเพราะเธอต้องชิงทำก่อน
เพื่อไม่ให้เพื่อนสนิทเธอที่เป็นร่างทรงมาทำแทน
เพราะถ้าเพื่อนเธอทำเนี่ยทำแรงมาก
ก็ไม่ต้องทำไม่ได้เหรอ

บอกว่าก็เวลาลูกทำผิดก็ต้องสอน

ก็ไม่ต้องทำก็พาลูกหนีมาไปหาเจ้าหน้าที่ไปหา
หลายคนพูดนะคะว่าทำไมไม่พาลูกหนีออกมา
อันนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะว่า

ถ้าบอกว่าโดนตั้งแต่ขวบเศษยันแปดขวบเนี่ย

ขีดจำกัดความจำเป็นอะไรหรือเปล่า
ที่จะต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปนะคะ
มุมที่ว่าโอ้โหต้องตีลูกแทนเพื่อน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะซัดแรงเราซัดเองดีกว่าเนี่ย

ว่าเธอก็สู้แรงเพื่อนไม่ไหวหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยร่องรอยที่บอกเธอโดนอะ

เป็นพี่สะพ้ายของร่างทรงที่เป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมคะ

เพื่อให้คิดว่านี่คือเรื่องของคนในครอบครัว
คนอื่นจะไม่ได้ไม่เข้ามายุ่ง ลูกเราทำผิดแต่เราไม่รู้ว่าผิดยัง
ไงกลัวจะแบบผิดเล็กแล้วก็มาให้ตีใหญ่ๆ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาอะตีลูกเราแรงบางครั้งเราก็ต้องตีเขาแทนลูกแต่เราก็ตีไม่แรง มันมันเป็นประเด็นที่ว่ามันไม่
ที่จะทำเด็กเขาไหว้แล้วก็คือจบ ขอโทษแล้วคือจบแต่ความพอใจคือไม่พอใจตรงที่ว่าเด็กอะ ไหว้แบบว่าต่ำขนาดนี้แล้วเด็กพูดว่าไม่เต็มใจ
ก็เลยกระทืบอะค่ะ คนบอกโอ้นี่ร่างทรงไหนกันแน่เนี่ย คือสุดท้ายเราต้องช่วยเด็กนะฮะ แปดขวบเองอะ ค่ะ ไม่รู้เรื่องน้องเด็กเล็กมากแต่ว่าน้องจำจำความทุกอย่างได้หมดแล้วอะ